มาจ้ะขยับ

จะพาไปเช็คราคาสินค้าตลาดกันดีกว่า
วันนี้มีราคาอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่า

วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทค่ะ

แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ไปเช็คราคาผลไม้กันบ้างดีกว่าค่ะ

ฝรั่งกิมจูสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ละกอฮอนแลนด์สี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนชมพู่ทัพทิมจันทร์วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ